คุณผู้ชมคะกลุ่มนักเรียนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง
จากศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่องจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ
ว่าไม่เคยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ

จากรายงานของคุณดันทพรธาวระค่ะ
ข้อความบนกระดาษที่เขียนผ่านลายมือ
ของตัวแทนนักเรียนกลุ่มชาติภัณฑ์กะเรียง

ศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคม
และความไม่เท่าเทียมของสิทธิด้านการศึกษา
โดยพวกเขาบอกว่าตั้งแต่ศูนย์การเรียนแห่งนี้ก่อตั้งมา
ยังไม่เคยได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนจากภาครัฐ
ทั้งในเรื่องของอาหารแบบเรียนรวมถึงงบตอบแทนครู
ทั้งที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ
ให้เป็นโรงเรียนการศึกษาทางเลือกแห่งแรกของประเทศ

หนูเรียนมาได้สามปีแล้วก็คือหนูก็เป็นคนไทยมีสัญชาติไทย
และโรงเรียนของหนูก็เปิดมาได้สามปีแล้วคือ
ทำไมยังไม่ได้งบประมาณยังไม่ได้งบประมาณรายหัว
ถ้าเป็นค่าอาหารนะคะในตอนนี้ค่ะคือไม่มีงบแล้วค่ะ
คือตอนนั้นคือพวกหนูมีผ้าป่าพวกหนูทำคือยังได้ค่าอาหาร

แล้วอีกอย่างคือค่าอาหารที่จริงพวกหนูก็ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น
แต่คือเรายังไม่ได้อะค่ะ
ความเดือดร้อนจากการถูกละเลยงบสนับสนุนด้านการศึกษามาตลอด สาม ปี
ทำให้นักเรียนรุ่นแรกกลุ่มนี้ต้องรวมตัวกันเข้ายื่นหนังสือ
ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ในฐานะที่พวกเขาล้วนเป็นพลเมืองไทย
ที่ต้องได้รับสิทธิประโยชน์ด้านการศึกษา

รวมถึงต้องการเรียกร้องสิทธิให้กับนักเรียนรุ่นต่อไป
ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา
เขาเป็นนักเรียนรุ่นแรกแล้วเขาก็ค่อนข้างลำบาก
ตั้งแต่ไม่มีอาคารเรียนหนังสือหนังหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะลำบากนิดหน่อยแล้วเขาเองเขาก็รู้สึกว่า
เขาจะจบแล้วแล้วเขาขาดโอกาสขาดสิทธิ์
ขาดการได้รับสิทธิ์ตามที่เขาควรได้เนี่ย
ปีนี้เงินมันคือมันเริ่มแบบหนักจริงๆแล้ว
เด็กๆเขาก็จะรับรู้ตลอดเวลาว่า

จะต้องได้รับสิทธิ์นะและสิทธิ์นี้มันเป็นสิทธิ์ของเขา
เขาก็จะรับรู้มาตลอดถึงว่าบางทีเขาจะ
พูดตัวบทกฎหมายอะไรไม่ชัด
แต่เขาจะรู้ว่าเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เขาไม่ได้
นางเตือนใจดีเทศกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ยอมรับว่าเด็กไทยทุกคน
มีสิทธิ์ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน
ตามพรบการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง มาตรา สิบสี่ และมาตรา หกสิบเอ็ด
ซึ่งจะนำปัญหานี้เสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอย่างเร่งด่วน
นธรรมสืบสานประเพณี
ล้วนมีคุณค่าน่าชื่นชม
สำหรับศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
เปิดทำการเรียนการสอนมาโดยได้รับอนุญาต
และเห็นชอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต แปด
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ศูนย์การเรียนซึ่งเป็นการจัดการศึกษาทางเลือกทั้งหมดอีก สิบเก้า ศูนย์ทั่วประเทศ
กลับยังไม่เคยได้รับเงินสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ
ซึ่งมีผู้เรียนมากกว่า หนึ่งพัน คน
ที่ยังรอคอยเงินอุดหนุนตามสิทธิที่พวกเขาควรได้รับอย่างมีความหวัง
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน